คุณผู้ชมค่ะดูเวลานะคะเลยเข้าเที่ยงมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
แต่ตอนนี้ท้องมันร้องมันหิวอีกแล้วนะคะ
แต่วันนี้บันเทิงไทยรัฐจะพาไปดูเมนูแปลก

แต่ว่าลูกทุ่งสาวเนี่ยเขามีมาเสิร์ฟนะคะจะมีเมนูอะไรบ้างไปติดตามค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงเมนูอร่อยไม่ได้กินกันบ่อยๆเมนูเปิดพิสดารของเหล่าลูกทุ่งจนคุณต้องร้องว้าวจะมีใครบ้างมาดูกัน
เริ่มที่ลูกทุ่งสาวข้าวทิพย์ธิดาดินที่ชื่นชอบการทำอาหารจากวัตถุดิบที่เข้าป่าไปหาบ้าง
หรือจากการปลูกพืชผักสวนครัวเองรวมไปถึงลงบ่อจับปลาแล้วเข้าครัวเสิร์ฟเมนูเด็ดโชว์แฟนเพลง

สาวข้าวทิพย์เธอไม่ได้มีแต่เมนูเบา
อนหวานแบบหน้าตานะคะ
เพราะเธอยังทำเมนูเปิบพิษดารมาแล้ว
กับเมนูกบย่าง
เฉพาะขากบเนี่ยเจ้าตัวบอกว่า
ค่อยมากหลาย
และไม่ได้แค่รอนั่งทานอย่างเดียวนะคะ
เพราะว่าสาวข้าวทิพย์ยังตั้งเตาจุดไฟ

เห็นแล้วคนแขน
ส่วนคนนี้ก็หน้าหวานหวาน
เสียงก็หวานหวาน
สำหรับพี่เกดอำพรแหวนเพชร
เมนูทำอาหารของพี่เขาเนี่ย
กลับไม่หวานตามชื่อเอาซะเลย
เพราะเมนูเปิบพิษดารของพี่เกด
เขาก็มีเหมือนกันเด็ดดวงไม่แพ้ใครนะจ๊ะ
ก็นี่เลยค่ะหนูย่าง
เป็นไงล่ะคะมาพร้อมแคปชั่นอีกด้วยว่า
ชอบหนูเปล่าบอกมาว่าแต่ชอบหนูเนี่ย
คือหนูที่อยู่ในมือพี่ หรือว่าหนูที่หมายถึงพี่เกดแน่คะเนี่ย
ว่าแต่ดูผ่านก็เหมือนหมูย่างอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้โห แหมเห็นหน้าหวานแบบนี้
ไม่คิดว่าจะมีเมนูสุดโปรดมาแบบโหดกับเขาเหมือนกันนะ
ส่วนหมอลำสาวเบลคณิตถาภรรยาสาวของนักร้องหนุ่มกองห้วยไร่
ก็ขอโชว์ความแซ่บแบบซูดปากกันแทบไม่ทัน
เก็บเมนูที่ไม่ธรรมดาแบบนี้เลยจ้า
เสิร์ฟมาเป็นถาดสดกับเมนูที่มีชื่อว่า จุ
เป็นไงล่ะคะบอกแล้วว่าต้องซูดปากตาม
โดยเฉพาะจังหวัดที่จิ้มลงไปในแจ่วอะค่ะ
โอ้โห แสบคักแสบแน่
นอกจากเมนูนี้แล้ววันดีคืนดีสาวเบลเธอก็ตั้งโต๊ะเสิร์ฟอาหารรสแซ่บ
ด้วยเมนูนี้เลยค่ะส้มตำถาด
ตำถาดไม่ได้แปลกอะไรหรอกแต่ต้องเรียกว่าเปิบพิษดาร
ก็ตรงที่ทานกับเหล่าแมลงทอดนี่แหละค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้เห็นกันไปเนี่ย
จะมีเมนูไหนเข้าตาคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่าคะ
แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเห็นแล้วอยากจะวิ่งเข้าครัวไปทำทานกันเลยอะค่ะ
โอ้โห เป็นไงดิฉันลำมาเลยนะจ๊ะ

อีกเมนูหนึ่งบักกะปอมย่าง
ว้ายกิ้งก่าเมนบอก กิ้งก่าย่าง

ก็คนกรุงเทพนี่แหละค่ะดิฉันเกิดกรุงเทพ